ไปเติมพลังให้เราได้แบบมี
สายตาที่แหลมคมด้วยการทานอะไรอร่อย

ที่จังหวัดพยาวค่ะเขามีการนำพืชผักสมุนไพรนี่นะคะ
มาปรุงอาหารขายในราคาสบายกระเป๋า
พร้อมกับโซโลแกนที่บอกว่า กินเร็วไม่ต้องรอ
ไปเลยดีกว่าเร็วแค่ไหนไปพิสูจน์กัน

บ้านปรักษาค่ะเป็นร้านอาหารไทยและเทศ
ผสมผสานกันอย่างลงตัวเขาให้โซโลแกนร้านนี้เลยนะ
บอกว่ามาเร็วกินเร็วไม่ต้องรอ
นี่โซโลแกนเขาแบบว่าคอนเฟิร์มงานขายขนาดนี้นะคะ
บอกได้เลยว่าร้านนี้เนี่ยสั่งปุ๊บได้ปั๊บรวดเร็วทันใจ
แล้วก็ยังมีเมนูหลากหลายให้เลือกรับประทานกันด้วย
ได้ทั้งครอบครัวนี่แหละค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ใครก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยมาก
โดยเฉพาะเมนูผัดไทยปักษาและผัดฉ่าทะเลค่ะคุณผู้ชม

ขึ้นชื่อว่าผัดฉาแล้วเครื่องเทศที่เป็นสมุนไพรนี่ต้องแบบร้อนแรงใช่ไหมคุณ

เห็นไหมเห็นไหมสู้ซ่าสู้ซ่านี่แหละที่มาของคำว่าผัดชา

แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาคัดสรรทั้งคุณภาพของสมุนไพร
แล้วก็คุณค่าสารอาหารต่างพร้อมกับฝีมือของกุ๊กที่มีประสบการณ์จากต่างประเทศกว่าสิบปี

กุ๊กที่ว่านี้ก็คือเจ้าของร้านนั่นเองค่ะคุณวิชาญจันสิริพงศ์นะคะ
เคยเป็นกุ๊กอยู่ต่างประเทศมานานแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทย
มาเปิดร้านบ้านปรักษาได้สิบเดือนค่ะ
ปรากฏว่าลูกค้าติดอกติดใจตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
มาทานกันอย่างต่อเนื่องมาทานคนเดียวไม่พอพาครอบครัวมาทานด้วย ดีมาก
ส่วนเมนูอาหารก็มีหลากหลาย ราคาเองก็ถูกอกถูกใจแค่ สี่สิบ บาทเริ่มต้น

ส่วนเมนูค่ะอย่างเช่นผัดไทยปักษาผัดชามีปีกไก่ทอดมีข้าวผัดอเมริกัน
นี่ผัดทงผัดไทยปรักษาที่ว่าเนี่ยเป็นขึ้นชื่อของเขาเลยนะ
เอาให้ดูกันเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยก่อนนี่ปีกไก่ทอด เต็มแล้วตอนนี้

ดีงามหน้าตาดีเห็นไหม

ไทยและเทศผสมผสานกันอย่าง ลงตัว เป็นฟิวชั่น
ที่สุดในโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะพิสูจน์ความเร็ว
ตามโซโลแกนของร้านนี่นะคะ สามารถไปดูไปพิสูจน์ความอร่อยและความรวดเร็วได้ ค่ะ
ร้านปักษานี่นะคะอยู่ริมถนนพหลโยธินบ้านหลายอิงหนองระบูค่ะ
ใครไปไม่ถูกหรือใครเพิ่งจะแบบผ่านไปพยาวอยากจะโทรศัพท์
โทรศัพท์สอบถามก่อนก็ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สี่ ห้า หก เก้า นะจ๊ะ

อาหารเขามีให้เลือกเยอะแยะจริงเลยนะ

น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วคุณผู้ชมเองก็ไลน์กันมาเยอะนะครับ
เรื่องของอาหารที่แบบว่าด่วน
อาหารจานด่วนของคุณผู้ชมนี่เช้าต้องข้าวมันไก่ให้พลังงานครับ
แล้วก็มีอีกนะคะถ้าไปเชียงใหม่เนี่ยก็จะต้องกินไส้อัวข้าวเหนียวร้อนกับน้ำพริกหนุ่ม
ก็เป็นอาหารจานด่วนของทางภาคเหนือเขาเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีบางท่านบอกว่าไข่กระทะกับกาแฟ

ประโยชน์นะ ใช่ไหมที่อุบลราชธานีก็มีเยอะ สุดยอดสุดยอด
ไข่กระทะเมนูทางอีสานก็มี
เห็นไหมแต่ละภาคเขาก็จะมีอะไรที่เป็นเมนูจานด่วน

โอ้โหกินกระทะหรือกินไข่

ฟันหักกันพอดีกินกระทะว่าแล้ว